เบรกนี้ค่ะมาเร็วมาแรงมาร้อนก่อนใครคุณ
คะรีบรีบคุณนัทมีเรียนะคะสลัดผ้าถ่ายอวดหุ่นเซ็กซี่คุณผู้ชม

ของคุณนัทมีเรียไปดู ซิ เออเขาขึ้นปกอวดหุ่น สวย จริงสวยจริง
อันนี้ไม่ใช่ชุดว่ายน้ำใช่ไหมเป็นชุดชั้นใน
ใช่คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราไปดูซิว่าคุณอ้ำเนี่ยจะห่วงขนาดไหนค่ะ
จริง ก็มันก็โอเคมันก็สวยนะมันก็สวยนะมันก็เซ็กซี่ดีนั่นแหละใช่ไหม
แล้วแหละใช่ไหมครับว่าจะถ่ายแต่เพียงพอเห็นมาพูดแล้วแอบตกใจเล็กน้อยไงแบบอืม

จะให้ไหมคะเอาจริงๆเราอยากเราอยาก

ฟังจากน้ำเสียงแล้วเขาก็ห่วงของเขาค่ะ
ถ้าจะไม่ได้คราวหน้าแล้วล่ะฉันว่าเมื่อกี้คุณบอกต้องไม่มีคราวหน้า
อนะมีตกใจเล็กน้อยนะคะ
ส่วนใครที่ตามลุ้นเรื่องทายาทของคู่นี้นะคะ
ยังคงส่งกำลังใจให้อยู่ตลอดเลยนะ
แล้วก็ตามลุ้นตามเชียร์กันไปยาวเลยค่ะ

ขอเรื่องทายาทกับสารย่านาคค่ะ
ตัวก็ยอมรับเลยนะคะเป็นเรื่องจริง
ซึ่งก็ต้องมาลุ้นกันทีหลังภรรยาจบละครเวทีค่ะ
ก็ขอให้สมหวังสักทีเนาะคู่นี้เนี่ยหลายคนลุ้นอยู่เหมือนกัน
เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีเบบีเนี่ยน่ารักแน่นอน
เพราะคุณอ้ำก็หล่อแล้วก็คุณนัทมีเรียก็สวยด้วยนะคะ ค่ะ
ก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วไม่ได้แบบว่าจะต้องช่วงนี้ ดูแลหมอ
คือเราค่อนข้างดูแลสุขภาพกันเป็นประจำอยู่แล้วใช่ไหมครับ
แต่ช่วงนี้อาจจะไม่ได้ตามที่ตั้งใจไว้ในเรื่องของการทานอาหารในเรื่องของการพักผ่อนอะไรแบบนี้มากกว่า
จริงแล้วที่คุยกันก็คืออาจจะต้องรอหลังจบแม่นาคก่อน
ก็บอกแม่นาคไว้ว่าบอกย่านาคไว้ว่าขอให้ได้ทำงานให้เต็มที่ก่อนใช่ไหมครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็ย่านาคอยากประทานอะไรก็แล้วแต่
ไม่มากลางละครเวทีแน่นอน ก็คงไม่ต้องใส่เอฟเฟกต์นะครับผมว่า ครับ นี่ไงไม่ต้องใส่เอฟเฟกต์แล้วนะจ๊ะ บางทีถามเยอะก็ไปไม่เป็นเหมือนกันนะคุณเนาะ นะคะ
รอลุ้นกันละกันเขาบอกว่าช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยจะเร่งปั๊มทายาทสุด
แต่ว่าตอนนี้นะคะซ้อมเลี้ยงลูกของน้องสาวคนนั้นไปก่อนแล้วกันนะคะ
ที่เห็นอินสตาแกรมบ่อยอะเนาะ เลี้ยงคล่องถ้าเกิดเวลา
ความเชื่อคนไทยนะเขาจะชอบบอกว่าถ้ามีลูกอิจฉาเนี่ยลูกจะมาไว
ขอให้สมใจเร็วสักทีนะคะ